พรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์

โอ้ตอนนี้ กำลังมา ลืม เออลืมไปแล้วหรือยังว่าพรรคประชาธิปัตย์ หาหัวหน้าพรรคอยู่
ตอนนี้ยังไม่ได้หัวหน้า แล้วมีแคนดิเดตนะครับแคนดิเดตก็คือ ค่ะ

บุญนาคนะครับประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เขาเนี่ยนะนั่งวินมาเลยนะ เมื่อวานรถติดไงมาดามเดียลงมาถึงปุ๊บสวัสดีแล้วก็บอกรถติดมาก
นั่งวินมาเลยที่พักเพื่อให้ทันเลิกเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
จากนั้นก็เอาพวงมาลัยครับไปไหว้สักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผม
แล้วก็แถลงเปิดตัว ขอท้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

เออเดี๋ยวเขาจะเลือกตั้งกันเก้าธันวาคมนี้นะครับ
มานำเดียบอกว่ามาแถลงเพื่ออยากจะบอกถึงความตั้งใจนะครับ
ให้สมาชิกพักให้ประชาชนผู้รักพักประชาธิปัตย์
รู้ว่าเธอตั้งใจทำการเมืองใหม่ที่จะซื่อตรงจริงใจ
เปิดกว้างให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วพร้อมนะ
พร้อมจะ ทำงานกับ ทุกคน แม้เธอ จะเป็น คนใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ตาม เริ่มต้นของตัวเอง คือการตัดสินใจ ที่อยากจะ นำเสนอตัวเอง ในการเป็นทางเลือกหนึ่งในการ รับสมัครเลือกตั้ง ในช่วง เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าการเดินทาง
ของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะทำให้บางอุดมการณ์ได้เลือนรางไปบ้าง สิ่งที่เดียเชื่อมั่นในวันนี้ก็คือ การที่เราจะพลิกฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ได้นั่นคือการสร้างอุดมการณ์ทางการเมืองและอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจ
นี่แหละครับแล้วจริงผมได้มาอีกชื่อนึงนะ
ผมได้มาอีกชื่อนึงนะ ได้มาอีกชื่อหนึ่งแต่ว่าไม่มีในข่าววันนี้ ครับ
แต่ที่ผมได้มาคือดรเอ อ๋อสุชัชวี
ดร เอ ผม ได้ชื่อ มานะ ลองรอ ดูว่านะครับ ว่าจะจะ มีจริงหรือ เปล่า มี สส ท่าน ไหนหรือ สมาชิกท่าน ไหน นะคะในการที่จะพูด คุยที่จะเข้ามาเป็น

คุณผู้ชมครับการเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ล่มมาแล้วสองครั้งเพราะว่าเกินการหักเหลี่ยมโหดกัน
เฉือนคมกันเขาใช้คำว่าสองคั่วอำนาจในพัก
ก็คือคั่วอำนาจใหม่ที่นำโดยกลุ่มเพื่อนของเฉลิมชัยศรีอ่อน
รักษาการเลขาธิการพักนะครับ
หรือกลุ่มที่เป็นสอสอส่วนใหญ่ในปัจจุบันนั่นแหละ
กับกลุ่มขั้วอำนาจเก่านะครับที่มีนำโดยผู้บริหารเก่าๆของพรรคนะครับนี่แหละครับต้องจับตาดูเก้าธันวาคมการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะจบลงแบบไหน
อย่างไรถ้ามีชื่อของคุณอภิษฎจริง
ก็น่าจะเป็นการได้รับการสนับสนุนจากรายงานข่าว
ที่ใช้คำว่าคั่วอำนาจเก่า
หรือว่าจะมีคนที่ผมบอกเมื่อสักครู่ไหม
ซึ่งก็เคยลงผู้ว่ากอทมนะครับจากภักดิ์ประชาธิปัตย
มา แล้ว อ่านะครับนะครับตอนนั้นได้อันดับสองด้วยนะ ค่ะ